หลอนตอนตีสี่กันบ้างนี่เห็นข้างหลังมืดๆนี่
เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเกิดจากอะไร เจ้าของรถคันนี้เขาซื้อรถมือสองมาได้สักสองปี
ครับอยู่ดีดีนะคะก็สตาร์ทติดขึ้นมาอย่างนั้น
ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยถอดแบตเตอรี่กันออกไปหมดแล้วอะ อืม
เอาเป็นว่าเจ้าของรถบอกแหมมันคิดอย่างอื่นไม่ได้เลยเรื่องนี้
ไปดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ยายได้ยินสองครั้งแล้วเนี่ยมันตื้อ
รอบแรกยายก็ได้ยินอย่างนี้แหละ ยายเพิ่งเปิดประตูตรงนี้ออกมาเนี่ย
เข้าห้องน้ำอยู่ได้ยายได้ยิน เห็นไหมมันดับละ

นั่นไงไฟสว่างตรงนั้นขึ้นใช่ไหม
แล้วเจ้าของเขาก็ลุกขึ้นมาตอนตีสี่ได้ยินเสียงรถสตาร์ทขึ้นเอง
แล้วก็มาอัดคลิปเอาไว้อะค่ะ บอกคุณผู้ชมก่อนเลยย้ำอีกรอบว่ารถคันนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะคะ
เจ้าของรถเนี่ยเขาถอดออกไปนานแล้วแต่ว่ารถสตาร์ทติดเอง
คุณผู้ชมคิดว่าเกิดจากอะไรอะแบบนี้ พลังงานลี้ลับหรือเปล่า
หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นแบบนั้น รถคันนี้เจ้าของคลิปบอกว่าเป็นรถมือสองค่ะ
ซื้อมาได้สองปีพอได้รถมาใช้เนี่ยน้อยมาก
ส่วนใหญ่เขาจะจอดทิ้งเอาไว้เฉย ก็เลยถอดแบตเตอรี่ออกมา ค่ะ
แล้วจู่วันก่อนตอนตีสี่เขาได้ยินเสียงรถเนี่ยสตาร์ทเครื่องเอง
อืมก็เลยลุกมาดูลุกมาดูอะไรไม่ได้ดูทะเบียนนะ
มาดูรถเขาทะเบียนเดี๋ยวให้ดูนะคะแล้วก็เจอเรื่องพีค
ดับต่อหน้าต่อตาเลยคือเอาจริงๆถ้าคิดในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
อืมพอเจอคิดในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยใครพอจะคิดได้
คุณผู้ชมไลน์มาหน่อยว่าเกิดจากอะไร เออ แบบสายไฟลัดวงจร เออ
แต่แบตเตอรี่มันก็ออกไปแล้วนี่ เออ ใช่ คือเขาก็งงว่าถอดแบตเตอรี่ออกไปแล้วเนี่ย
มันก็เลยทำให้คิดอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากเรื่องลี้ลับ ผี
นั่นแหละ ง่าย หรือว่าหรือว่า หรือว่าขโมยเอาแบตเตอรี่มาใส่
เพื่อที่จะ สตาร์ท และขับออกไป เออต้องดู จะขับออกไป อ๋อเออก็เป็นไปได้
ว่าหลังจากนี้มีอยู่ในรถหรือเปล่า เออขณะที่นักวิเคราะห์ตัวเลข ครับ
นักวิเคราะห์ทะเบียนรถ มาก่อนเลยนะคะมาดูเรื่องของทะเบียนรถกันบ้าง ค่ะ
รถคันนี้ทะเบียนตามนี้เลยค่ะ เจ็ดหนึ่งสามศูนย์
บอกความหมายของเลขเลยเลขทะเบียนสี่ตัวนี้มีหนึ่งสามอยู่ด้วย
หนึ่งสามเนี่ยคือผีอันนี้ที่เขาตีออกมานะคะนะคะถ้าถ้ามองกลับกันนะ
หนึ่งสามเนี่ยมองตัวมองสลับกันเนี่ยเขาเขามองว่าเป็นผีและเจ็ดสามก็คือผี
ส่วนศูนย์ก็คือความว่างเปล่า รถคันนี้จึงมีพลังงานที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่
บางคนยังแนะนำให้ขายรถทิ้งเพราะเคยมีข่าวว่ารถสตาร์ทติดเองแบบนี้
แล้ววันต่อมาเจ้าของรถเสียชีวิตไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายกับครอบครัว
จึงแนะนำให้ขายไปเสียแล้วก็ทำบุญให้เจ้าของเก่า
อันนี้เป็นความเห็นที่หลากหลายจากในคอมเมนต์นะคะที่เรานำมาให้ดูกัน
ว่าเขาก็มีความคิด ต่างๆนานา แตกต่าง กันออกไปอะค่ะแต่ ของน้องอยู่ได้ที่ ได้ยิน
ขณะเดียวกันหลายคนจับจ้องไปที่เลขที่เกี่ยวกับรถค่ะ
เชื่อว่าเจ้าของเก่าอาจจะมาให้โชคก็เป็นได้
ฉะนั้นเลขที่บ้านอะไรล่ะเลขที่บ้านสองสาม
เลขทะเบียนรถอะไรล่ะทะเบียนรถ
เจ็ดหนึ่งสามศูนย์ เออ สามศูนย์ เหมือนกันอีก
ใช่ เขาก็เลยนำเตรียมนำเลขนี้ไปเสี่ยงดวง
ไปคิดไปวิเคราะห์กันมาตีโจทย์กันต่างๆนานากันออกไป อ๋อ
แต่เรื่องของทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวรอการชี้แจง

ทำบุญให้กับเจ้าของรถคนเก่าหน่อยแล้วกันเนอะ

ค่ะ อยากเอาไปด้วยเหรอ? เออ
เอาเอาเพื่อความสบายใจทำบุญเพื่อความสบายใจแล้วกัน